คุณผู้ชมคะมาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้กันหน่อยนะคะหลายคนก็จับตามองการลงพื้นที่นะคะ
ก็หลากหลายประเด็นทั้งประเด็นแซวแล้วก็ประเด็นทางการเมืองจริงจังอะนะคะ
ว่าลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหจะมีอะไรหวือหวาหรือเปล่า
ก็จริงแล้วนครศรีธรรมราชน้ำก็ยังไม่ได้ท่วมอะไร
แต่ก็ไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำและป้องกันน้ำท่วม

ก็ไปดูกันไว้ก่อนป้องกันเอาไว้ก่อนค่ะ
ทีนี้ค่ะในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีสอสอแปดคน
มีในส่วนของพักพลังประชารัฐสี่ประชาธิปัตย์สี่แบ่งกันคนละครึ่ง
ทีนี้ไปกันหมดเลยไปต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีพอไปถึงเนี่ยก็ไปกราบศักระที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ประชาชนก็ไปรอต้อนรับอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
ก็มีการให้ดอกไม้เพื่อให้กำลังใจ
มีการส่งเสียงตะโกนว่ารักนายกรัฐมนตรี
มีการตะโกนบอกว่าอย่าลาออกให้ลุงตู่สู้
นายกรัฐมนตรีก็กล่าวขอบคุณนะคะ ครับ
หลังจากนั้นก็ไปตรวจราชการการเตรียมการการระบายน้ำ
ในช่วงฤดูน้ำหลากที่บริเวณสะพานนครน้อย
ข้ามคลองหน้าเมืองช่วงถนนพัฒนาการคูขวาง
เป็นรอยต่อตำบลปากนครตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ
ก็มีประชาชนมีสอสออย่างที่บอกนะคะ
ก็มารอให้การต้อนรับนะคะ

จากพรรคประชาธิปัตย์สี่เขตก็มากันครบ
นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดนะคะ
ก็บอกว่าขอให้ทุกคนร่วมมือกัน
ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรครวมทั้งปัญหาอุทธกภัย
แนะนำสอสอในพื้นที่ของพักพลังประชารัฐทั้งสี่คน
บอกว่ามาที่นี่ก็ให้ใกล้ชิดกับประชาชนทุกคน
แล้วก็ใจมันถึงใจบอกแบบนี้
คนเมืองคอนรู้ว่าเรารักกันอยู่แล้ว
คนใต้รักใครรักจริงใช่ไหมนายกถามแบบนี้นะคะ
เราก็คนนครอยู่นะคุณภาคภูมิภรรยาคนนคร
ต้องให้คุณเขียนมาสอนเลยเนี่ยรักจังหู้
ทีนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะก็คือเราต้องอยู่ด้วยความรักความสามัคคี

ก็สถาบัญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือสิ่งสำคัญของประเทศไทย
ก็ต้องร่วมมือกันไม่เกลียดชังกัน

รักจังฮู้ แบบนี้ใช่ไหมคะ อืมครับ
แต่ก็มีหยอดไว้ว่าเพราะคิดถึงจึงมาหาแบบนี้ค่ะ
บอกว่าคือ รัก รักไม่น้อยกว่ารักไม่น้อยกว่ารักมากกว่าท่าน ผมต้องรักคนทั้งทั้ง ทั้งเจ็ดสิบล้าน นั่นคือสิ่งที่นายกจะทำให้ได้
โลกมันเปลี่ยน เราต้องปรับตัวเราเอง

มันไปไม่ได้ แล้ววันหน้าเราก็ทำอะไรไม่ได้
ด้วยความรักความสามัคคีอย่าให้เข้ามาบ่อนทำลายตรงนี้ได้
สังคมต้องอยู่ด้วยกันพ่อแม่พี่น้องครูบ้านอา
ใครทำลายเหล่านี้ไม่ได้นี่คือคือ สันหลังของประเทศไทยนะ
แล้วทุกคนคืออะไรสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เป็นสิ่งสำคัญที่สำหรับประเทศไทยของเรานะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องร่วมมือกันคือความรักความสามัคคี
ไม่เกลียดชังกันไม่ให้ร้ายซึ่งกันและกัน
แล้วก็ฟังในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มากเท่านั้นเองนะ
ก็อยากจะบอกคำว่ารักจังหู้
รักกันฮู้ รักกันฮู้เพราะคิดถึงจึงมาหา
นี่แหละค่ะเราก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวแบบนี้นะคะ
คือหลายครั้งที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เนี่ยก็จะมีทั้งสองมุม
มุมที่ให้กำลังใจมุมสนับสนุนและมุมที่ต่อต้าน
หรือว่าไม่พอใจการทำงานของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล
แต่ว่าการลงพื้นที่วันนี้ที่นครศรีธรรมราช
ก็ยังไม่ได้เห็นภาพการออกมาต่อต้านหรืออะไรนะคะ
นี่ค่ะแต่ก็มีเรื่องแซวด้วย
คือเรื่องหลักก็คือไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำท่วม

ทุกครั้งที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ก็คือทะเบียนรถ
คนก็จะมองส่องทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรีนะคะ
กันนี่ไง ไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ ทะเบียนทะเบียนเถอะ ก็ตรงๆเลย นี่ อ๋อถ่ายรูปรถตู้ นายกนั่งรถตู้
แล้วกัน อะไรเนี่ยนครศรีธรรมราชกไก่ออ่าง ห้าแปดหนึ่งเจ็ดอะไรประมาณนี้ ค่ะ